สามีมีอาชีพคือเดินเรือสินค้านะคะ
หายตัวไปตั้งแต่วันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าคือเดือดเนื้อร้อนใจ

พอไปเห็นภาพคุณผู้ชมค่ะถึงกับช็อกเลยนะคะ
เพราะว่าภาพที่ภรรยาเห็นคือภาพนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะเดินอยู่บนเรือดีเนี่ยนะคะ
อยู่ก็ วูบตกเรือลงไปเดี๋ยวจะเห็นภาพเลยนะคะ

คือภรรยาคาดว่าสามีวูบลงไป
เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวอยู่นะคะ
ทีนี้พอเห็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้ตำรวจแล้วก็นักประดาน้ำเนี่ยออกค้นหาสามีล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ช่วงสายนะคะ
เจอสามีแล้วนะคะแต่ว่าเจอในสภาพคือเป็นศพค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมานะคะพนักงานสอบสวนสพนครหลวง

ก็ได้รับแจ้งบอกว่าพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แม่น้ำป่าศักดิ์ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณท่าเทียบเรือสินค้าหมู่หนึ่ง
ตำบลบางรกรรมอำเภอนครหลวงนะคะ
ไปพบศพนายวิรัติอาวรจิตอายุ สี่สิบสอง ปีมีอาชีพเดินเรือสินค้า
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นหกมกราคมที่ผ่านมา
คือที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คือ
เขาได้มีการออกประกาศตามหาสามี
ว่าเอ๊ะสามีเขาหายไปไหนนะคะเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
ต่อมาวันที่เจ็ดคือวันที่หกหาสามี
หาไม่เจอวันที่เจ็ดก็เลยตัดสินใจ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่าเทียบเรือบรรทุกสินค้า
บริเวณหมู่หนึ่งตำบลบางรกรรมก็พบนะคะ

ภาพเนี่ยคือสามีขณะอยู่ที่บนเรือสินค้า
สักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่หกมกราคม
กำลังเดินวนไปเวียนมาอยู่บนเรือบรรทุกสินค้านั่นแหละค่ะ
จู่เขาก็เดินไปที่หัวเรือ

ก็มีลักษณะเหมือนอาการหน้ามืดคุณผู้ชม
หน้ามืดเสร็จปุ๊บแล้วก็หัวทิ้มลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์เลยนะคะ
คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของโรคประจำตัว
แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยนะคะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจประสานกับ นักประดาน้ำ
พร้อมกับเรือท้องแบนออกค้นหาสามีตามจุดต่าง
ที่มีเรือบรรทุกสินค้าไปจอดเทียบท่า
แต่ตอนที่ออกค้นหาเนี่ยก็ไม่พบนะคะ
ไม่พบจนกระทั่งช่วงสายที่ผ่านมาค่ะมีคนนะคะไปแจ้งบอกว่า
ตำรวจครับพบศพนะพบศพผู้ชายลอยน้ำ
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุที่เขาพลัดตกลงไป
ก็เลยไปตรวจสอบตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ก็ยืนยันนะคะว่าเป็นสามีของตัวเองนั่นแหละค่ะ
ส่วนสาเหตุตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
คาดว่าเนื่องจากผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัว คือเป็นลมชักอะค่ะ
พอเป็นลมชักเสร็จปุ๊บหน้ามืดแล้วก็เลยตกลงไปในน้ำนะคะ
คาดว่าขณะเกิดเหตุอาการน่าจะกำเริบ
ก็เลยตกลงไปในแม่น้ำประกอบกับเคราะห์ร้ายคือ
ไม่มีคนเห็นพอไม่มีคนเห็นปุ๊บไม่มีคนลงไปช่วยเหลือนะคะ
ประกอบกับว่าตัวเองก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยตอนนั้นเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ